ว่าของคลังชิ้นนี้ไม่ต้องผ่านพิธีปลุกเสก
แต่มีฤทธิเดชเหลือขนาดนับ
เฮ้ยของขลังที่ว่าคืออะไรไปดู
บางคนเลี้ยงแมวบอกว่าก้อนขนแมว

เป็นขนพิเศษของหมูป่า

ใช่คุณเขาเรียกว่าท้องหมูป่า

ช้องหมูป่าตามความเชื่อโบราณกล่าวเอาไว้ว่า
ช้องหมูป่านั้นเป็นของวิเศษตามธรรมชาตินะคะ
ที่ทรงฤทธานุภาพในตัวเองมาก
แล้วไม่ต้องผ่านการปลุกเสกไม่ต้องทำพิธีไม่ต้องอะไรเลย
อันนี้คือถ้าได้มาแบบนี้คือมีฤทธิเดชเหลือขนาดนับแล้วอย่างที่บอกไป
ช้องหมูป่าคือเส้นขนพิเศษของหมูป่า
ที่ขึ้นเฉพาะบริเวณหัวหรือหว่างคิ้วค่ะ
ซึ่งจะต้องมีความยาวเป็นพิเศษด้วยนะ
แล้วใช่ว่าหมูป่าทุกตัวจะมีเส้นขนนี้
ไม่ใช่คุณเจอหมูป่าคุณกระตุกมาเลยไม่ได้
ต้องเป็นหมูป่าตัวที่พิเศษจริงถึงจะมีช้องหมูป่าขึ้นตรงหัวเขา
แต่บางความเชื่อเขาก็เชื่อกันว่าช้องหมูป่าเนี่ย
ที่ทรงพลังที่สุดจะอยู่ตรงบริเวณ

ลูกอันทะของหมูป่าพันโทนเท่านั้น

อันนี้ภาษาชาวบ้านใช่ไหม

ชาวบ้านกว่านี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ชาวบ้านเขาพูดเอง

อันที่อยู่ตรงลูกอันทะเนี่ยนะ

ก็เลยทำให้การตามหาช่องหมูป่าค่อนข้างจะเป็นไปได้ยาก
แล้วราคาขายก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ

ไม่ต้องไปป๋องแป๋งมานะ หาดูนะคะ
ช่องหมูป่าเอามาเล่าสู่กันฟังเฉย
เขาบอกว่ามีฤทธิ์อำนาจในเรื่องของการป้องกันเพศภัยค่ะ

คงกระพันแค้วคลาดปลอดภัย
ซึ่งพุทธคุณฤทธเดชอะไรต่างเนี่ย

เขาอาจจะพกติดตัวเวลาออกล่าสัตว์ไหม

คือคนสมัยโบราณเขาก็ต้องมีพวกเครื่องลางของขังที่พก
บางคนเขาก็จะห้อยเป็นตะกุดเขี้ยวเสือ

วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ

แป้ง ป้องแป้งหมูป่า
เลือกให้ถูกอัน มันกระแทก